เดี๋ยวไปดูที่บุรีรำหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งก็
เพื่อนบ้านเดินผ่านถูกฟันเนี่ยหัวนี่เลือดอาบนะฮะ

เพื่อนบ้านเนี่ยเอาเมียเขาไปซ่อนนี่แล้วไปไล่ฟันเขา
ดูคนนี้ก็เจ็บหนักนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ตำบลละหารทรายอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้คือหนึ่งในคนเจ็บนะฮะนายธนากว้างสนิทอายุสี่สิบสองปี
อีกคนนึงคือนายทองดีชื่นพงศาอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาเอาหลักฐานต่างต่างเนี่ยนี่ฮะคนนี้นี่โดนเข้าหัวไปอื้อหือ
ดูจากผ้าพันแผลแล้วคือลักษณะยาวเลยนะคะแผลถูกต้องครับ
นี่ฮะเขาก็เอาหลักฐานต่างแล้วก็เนี่ยใบรับรองแพทย์เรื่องอาการบาดเจ็บ
ไปแจ้งความที่สพลหารทราย บอกว่าคนก่อเหตุมาฟันเขาเนี่ย
ชื่อนายสมบูรณ์ หรือในมัว อายุสามสิบเจ็ดปี นี่นะฮะมัวใช้มีด
อิโต้นี่ไปฟันเขาเจ็บนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นหกกรกฎาคม
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยในช่วงสี่ทุ่มวันเกิดเหตุ นี่มีดนะ
โอ้โหมีดน่ากลัวมาก มีภาพวงจรปิดนะจากบ้านของชาวบ้าน
นี่เดี๋ยวดูนะมัวจะเดินมา ย่องย่องย่อง มาเอามีดฮะ
เอามีดที่ใช้ฟันชาวบ้านเนี่ยมาซ่อนฮะ ฟันมาแล้วนะอันนี้ย่องเอามีดมาซ่อน ค่ะ
นี่ครับอ๋อนี่เป็นเพื่อนนะเพื่อนของมัวนะฮะเพื่อนของมัว
เพื่อนบอกว่ามัวเนี่ยให้เอามีดมาซ่อนที่บ้าน โอ้นี่หมายังหนีเลยอะค่ะ
เห็นไหม หมามันก็เอ๊ะใครมา
ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมันมีการใช้อาวุธแล้วเอามีดมาซ่อนกัน
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับคนเจ็บนะฮะ ก็คือนายธนานะชื่อเล่นชื่อเล็กนะครับ
พี่ธนานี่ถูกฟันเข้าหัวไหล่นะฮะเย็บไปสี่สิบแปดเข็ม อันนี้ที่ไหล่นะครับ
ที่มือนี่อีกสี่เข็ม ทาง คุณธนานี่เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขานั่งเล่นหมักฮอส
อยู่ที่หน้าบ้าน กับเพื่อนๆหกเจ็ดคน อยู่ๆมัวเนี่ยเดินถือมีดมา
มาถึงมาถามว่าเมียเขาอยู่ไหนเอาเมียเขาไปซ่อนที่ไหนทุกคนก็งง
อะไรมาหาเมียอะไรเพราะเมียของมัวเนี่ยหนีมัวไปตั้งแต่สี่ห้าเดือนแล้ว
แล้วไม่มีใครรู้ด้วยไม่รู้จักเมียมัวด้วยนะตอนนั้นทางพี่ธนาเขาเลยบอก
ผมก็เลยเดินไปปัสสาวะ ปรากฏมัวเดินตามฮะไปถึงไม่พูดอะไรเอามีดฟันเลยนะฮะ
มีดฟันเข้าแบบแถวคอแถวไหล่เลยนะครับ ต้องยกมือขึ้นมาป้องนะ จังหวะ
เอามือมาปัดมาป้องเนี่ยมันเข้าไหลไม่งั้นเข้าคอแน่แล้วมีดก็โดนมือเข้าไปอีกนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ย เผลอๆจะไม่รอด ตอนเกิดเหตุนี่อาจจะเป็นบุญบารมีที่ห้อย
ไข่เอาไว้ที่คอนะครับ แล้วก็เพิ่งบวชมาด้วย ก็เลยทำให้รอดตายมาได้
เขาคงหลอนแล้วมั้งครับเพราะว่าเมียเขาไม่ได้อยู่กับเขาก็ห้าหกเดือนแล้วนะครับ
ผมก็เพิ่งกลับมาจากบวชได้ห้าเดือนที่อยู่ธรรมกายผมเพิ่งมาอยู่บ้านในแค่สองเดือน
ก็งงเขาก็เข้าเข้าบ้านคนนี้ทีคนนั้นทีตอนกลางคืนเขาก็ไปถามแบบนี้เลยว่าเอาเมียเขาไปซุกไว้ไหน
ที่ไหนตรงไหน ผมก็ว่าน่าจะเสพนะครับ เขาเสพเยอะเหรอ นี่ตามหาเมียนะฮะไปฟันชาวบ้านเลยอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บนะครับก็คือนายทองดีนะฮะ ถูกมีดฟันนี่คนนี้เข้าหัวนะฮะ นี่โอ้โหดูสิเย็บ
ไปสิบสองเข็ม พี่ทองดีบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเดินอยู่บนถนนจะกลับบ้าน หลังจากที่มัวเนี่ยเขาไปฟันนายธนาแล้ว เดินผ่านนี่ฮะ มาฟันพี่เลย แถมยังวกกลับ
ขู่ด้วยบอกเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย ถามว่าคืออะไรก็เหตุผลเดียวกันฮะ
มัวคิดว่า ทางพี่ทองดีเนี่ยเอาเมียเข้าไปซ่อน
คือเจอใครเนี่ยหาว่าเอาเมียตัวเองไปซ่อนหมด

มั่วเลยฮะ ไม่ใช่มัวนะมั่วเลยนะฮะนี่ฮะมัวนี่มั่วเลย
ไปที่บ้านของมัวนะฮะคุณปียชาติไปนะครับ

ก็เจอนะฮะเขานอนอยู่ในห้อง
เป็นห้องที่ต่อเติมออกมาจากบ้านของอดีตภรรยา
ในห้องนี้เจอมีดพระสองเล่มมีกระเป๋าเก็บเสื้อผ้า
ไม่รู้เตรียมเอาไว้ทำอะไรนี่มีมีดอีกนะ
แต่ไม่ได้เจอมัวนะปกติมัวจะอยู่ห้องนี้นะฮะ
ทางอดีตภรรยาของม้วนเนี่ยบอกว่า
อยู่กินกับมัวมาเกือบยี่สิบปีมีลูกด้วยกันสามคน
ปีก่อนมัวเนี่ยไปทำงานตัดอ้อย
แล้วไปได้เมียใหม่เป็นสาวชาวสปลาว
ไปมีลูกกับเขาสองคนเธอรู้ข่าวเธอก็ขอแยกทาง
แต่ก็ไม่เป็นไรยังให้อาศัยอยู่ที่บ้าน
ก็กั้นห้องเล็กให้แต่อยู่แบบต่างคนต่างอยู่
แต่ในมัวเนี่ยแหละไปติดยาบ้า นะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
คิดว่าในมัวที่หึงหวงเนี่ยคงหึงหวงทางเมียใหม่
คิดว่าเมียใหม่ไปยุ่งกับคนอื่นแล้วก็ไปหาเรื่องเกะกะระรานชาวบ้าน
ส่วนแม่ของคนก่อเหตุนะครับบอกว่าที่ผ่านมาลูกชายเนี่ย
จับได้หลายครั้งว่าภรรยามีคนอื่นเชื่อว่าลูกเนี่ยไม่ได้หลอนยาหรอก

คนนี้ไป หลายทีแล้วแต่ทุกวันไปตามมาก็มา แต่ทีนี้ไปตามหาไม่เจอน่ะ แล้วทำไมถึงไปตามหากับบ้านชาวบ้านเขาล่ะ มันก็ไปหาไปรีไปซ่อนไปมั่วซั่ว ไปเล่นไปได้ผัวคนนู่นไปได้ผัวคนนี้ วันนี้ไปนอนกับคนนี้เออ อีกสองสามวันก็ไปนอนกับคนนี้ แล้วไอ้ผู้เป็นผัวน่ะ
มันก็เจ็บใจขนาดยายยังเจ็บใจเลยเนี่ยเป็นเป็นย่าเนี่ย
นี่ที่แม่ของในมัวเขาเขากล่าวอ้างมาแบบนี้นะฮะ
จริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยคือทางชาวบ้าน
หรือว่าลูกพี่ลูกน้องของในมัวนี่เขาก็ พูดไม่ตรงกันนะ
กับทางแม่ของในมัวนะคืออย่างลูกพี่ลูกน้องในมัวเนี่ย
บอกว่าเมียในมัวเนี่ยหนีออกจากหมู่บ้านไปนานแล้ว

แล้วในมัวเองก็ไปหลอนยา คิดไปเอง
ว่าคนอื่นเนี่ยเอาเมียไปซ่อนก็เที่ยวระรานชาวบ้านไปเรื่อย
อย่างนี้เธอเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกัน
เคยถูกมัวเนี่ยเอาปืนมาจ่อหัวนะฮะไล่ยิงมาแล้วนะฮะ
นี่จนครอบครัวเธอเนี่ยตัดขาดความเป็นญาติกับในมัว
เพราะทนพฤติกรรมไม่ไหวนะครับเป็นบุคคลอันตราย
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจไปจับตัวในมัวได้นะฮะ
อยู่ที่บ้านนั่นแหละแล้วก็ยอมรับว่าก่อ
เหตุจริง บอกว่าหลอนยาบ้า หึงเมีย จากการตรวจปัสสาวะ
ก็ไม่ต้องสืบแล้วครับปัสสาวะสีม่วงยังเสพยาเสพติดอยู่
นี่ก็คุมตัวมาที่สพลหารทรายเพื่อดำเนินคดีนะครับ
คุณปียชาติก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะฮะเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
เรื่องบุกรุกด้วยนะฮะเรื่องของการใช้อาวุธมีดด้วย
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดเพิ่มเติมด้วยนะครับ